อาจจะมีตัวเดียว ในประเทศไทยก็ว่าได้ที่มีร่องรอยอย่างนี้ครับ
มีคนดูว่าแกรงหลาทำแบบเผื่อมิตรฟอร์ต
ลิ่นเสื้อผ้ามาจากกระสอบเวลาออกมานี่หูยแบบ แล้วมันตื่นเต้น

มันแปลกใหม่มีแค่ตัวเดียว
แล้วก็ไม่ซ้ำใครมั้งครับใช่ เหมือน
สมมติว่าเสื้อลายที่ผมใส่ลายเนี่ย

อย่างในราวเนี่ยครับ จะไม่มีตัวไหนที่เหมือนกันเลย
เนี่ยคือเสน่ห์ของผ้ามือสอง
มันอาจจะเป็นตัวเดียวในโลกก็ได้นะครับผม
มันมีคุณค่าทางจิตใจผมอะครับ

มัน story น้อยก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
รู้สึกว่ามันมันมีที่มาที่ไปอะครับ

ถ้ามันเป็นเสื้อผ้ามือสอง

ตรงนั้นเองที่บอกว่า feeling มันได้นะ นั่นแหละตรงนั้นเองทุกคนที่เล่นของมือสองก็จะเป็น feel นี้หาหาของเฮ้ยกูได้ถูกกว่านะกูได้
นั่นแหละ แล้วราคามันก็จะสูงกว่าปกติอะครับ

หนึ่ง ยี่สิบบาท หรอ ถ้าอย่างเงี้ย
ถ้าเอาไปขายคิดว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่

ต้นถึงสองร้อยอะไรแบบเนี้ย
ที่นี่แต่ก่อนเนี่ยถ้าสามสิบปีสี่สิบปีแต่ก่อนนี่เป็นตำบลที่มีมีรายได้ดีมาก
มัสยิดเนี่ยสร้างขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับว่า ได้เงินจากเถ้าแก่ที่ขายเสื้อผ้า
บางชิ้นเนี่ยมันหายาก บางชิ้นมันลึก ปีมันลึกมันเก่ามันไม่ผลิตแล้วอะไรประมาณนี้ครับผม
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นรอยเลือดอย่างเนี้ยดูสิครับ
ไม่แน่อาจจะเป็นรอยกระสุนก็ว่าได้ครับ
เขาว่าเป็นเสื้อของ จิตเวชผู้ป่วยจิตเวชนะครับ
เวลาที่เขาฟุ้งพร่ำเพ้ออะไร
เขาจะให้ทำงานพวกนี้ครับ
ซึ่งแต่ละคนก็วาดในแบบของตัวเองนะครับผม
มันจะไม่ค่อยซ้ำเลยอะครับผม
เป็นงานที่แบบผมว่ามันเป็นอาร์ต
อย่างนี้อย่างนี้ราคาประมาณตัวละกี่บาทครับ
จะมี สามสี่ พันแล้วแต่รุ่นนะครับ
ตอนนี้ถ้ามีคนขอซื้อขายเท่าไหร่
ตอนนี้ตอนนี้น่าจะยังไม่ขายอะครับ

หมื่นก็ยังยังไม่ขายครับ
จริงๆแล้วมันก็มีทั้งของก๊อปของแท้นะคะ

ต้องรู้วิธีการดูการเช็คป้าย
แล้วก็ ในวงการผ้าเด็กอะ
เขาจะแชร์ข้อมูลกันว่า
วิธีการตรวจสอบของแท้ของปลอมเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ซื้อเสื้อผ้าเวลาซื้อเสร็จเขาจะนั่งคุยกัน

ใช่เป็นสังคมสังคมหนึ่งสังคมร้านน้ำชานะฮะ

ถ้าโชคดีนะครับของที่ซื้อมาหนึ่งมันจะมีป้ายครบ
เราจะรู้ได้เลยว่าเป็นงานอเมริกาสอง

บางรุ่นมันจะมันจะปั๊มไอ้ตรงนี้
จะปั๊มหลังกระดุมอะไรก็ว่าไปนะครับมัน

พอดูมันก็จะเป็นรูปเดียวมันจะเป็นหน้าเดียวอะไรพวกนี้
คือใช้ใช้ sense เนี่ยฮะผมว่านะ sense นะที่นี่
หมายถึงเซนส์ที่เราได้สัมผัสมาหลายตัว
ก็เคยดูของแท้ว่าเป็นยังไงป้ายป้ายมันเป็นยังไง
เราต้องเคยจับของแท้
ถ้าเราไม่เคยจับหรือว่าไม่เคยดูของแท้
ก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนั้นแท้หรือว่าไม่แท้
ถ้าพูดถึงว่าสินค้ามือสองที่ไหนที่ไหนมันก็ไม่แตกต่างครับ

ข้อดีที่เนี่ยมันจะมีเหมือนรับส่งสินค้ามันจะง่ายเหมือน
เหมือนเรามีเรามีสถานีรถไฟก็ขนส่งไปมาไปมา
วันศุกร์นี้เขาจะเริ่มไปส่งที่สถานีรถไฟที่ยะลา
ตอนที่ไปกรุงเทพนี่ก็เป็น หนึ่ง หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ของเทนของรถไฟ
ไปจำนวนเยอะๆมากแล้วก็
หลังจากนั้นเขาจะเดินทางไปถึงกรุงเทพก็

ไปไปวันศุกร์และก็วันเสาร์และก็วันอาทิตย์
วันจันทร์เขาถึงบ้านถึงบ้านแล้ว
จะ ไหลเข้าทางด่านชายแดน
อย่างโกลกอย่างตากใบอย่างตาบาพวกนี้จะเยอะมากนะ
ผมเพราะของมือสองส่วนใหญ่ จะเป็นของจากอเมริกาของจากต่างประเทศนะครับผม
ซึ่งเนื้อการผลิต การตัดเย็บอะไรทุกอย่างมันดีกว่าตามตลาดทั่วไปนะครับผม
ก็กลายเป็นว่า เป็นยอดนิยมสำหรับชาวบ้านสามจังหวัดนะครับ
แล้วก็รับจากแม่ค้าทั่วไปแถวนี้สลับสลับสินค้ากัน
เวลาสินค้าไม่มีเราก็จะสลับกันค่ะ

มันมีญี่ปุ่นมันมีอเมริกามันมีเกาหลีแล้วแต่เขาส่งมา

จากยุโรปจากอเมริกาอะไรสักอย่างอะไรผมรู้จักแล้วนักศึกษาไทยที่ไปเรียนปากีก็ ก็ไปเจอไอเดียเฮ้ยตรงนี้โอ้ยงาน เสื้อผ้าที่บ้านเราเล่นนะเว้ยญี่ปุ่นก็แบบเฮ้ยเล่นนะเว้ยอะไรเงี้ยตัวนี้บ้านเราขายแพงนะตัวนี้ดีนะแพงราคาก็คนกลับมาแล้วก็จะมีออเดอร์เรื่อยๆเอ้ยเอากางเกงรีวายนะเอาแจ็คเก็ตทหารนะเอาแจ็คเก็ต อะไรก็ได้ทั่วไปก็ออเดอร์ก็เขาก็ไปเก็บของมาแล้วก็มาขาย
สินค้าเหล่านี้ก็สามารถที่จะดึงพ่อค้าแม่ค้าหรือว่า พวกนักสะสมให้มาเที่ยวในพื้นที่สามจังหวัดได้ครับ

อย่างพวก พี่ๆทางกรุงเทพทางชลบุรีทางนู้นเขาก็มานะครับเขาก็มาเที่ยวตลาดคลองแงะที่หาดใหญ่
เที่ยวตลาดจาบังที่ปัตตานีเที่ยวตลาดมะพร้าวที่ยะลานะครับ

เหมือนล่าผมล่าสุดเป็นเพื่อนดารานะผมพาเขาไปเที่ยวตลาดนัดแล้ว
เนี่ยเขาชอบเขาบอกว่าวันหลังก็จะมาอีก
อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับทุกภาคทุกจังหวัด
ทุกวัยทุกอายุนะครับมาเที่ยวนะครับ
อย่างแน่นอนล่ะ มันอาจจะมีเรื่องที่อาจจะไม่เข้าใจกัน
ซึ่งก็ทุกพื้นที่มันก็มีนะครับผม
แต่ด้วยความที่สื่อพยายามที่จะ นำเสนอเรื่องเหล่านี้มากเกิน
จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดและก็มันฝังลึกในความคิดของคนหลายๆคนมาก
ผมอยากให้มามาสัมผัสก่อนถ้ามันไม่ดีจริงๆแล้วค่อยว่ากันนะครับผม
นะครับผม